เอาค่ะ
พี่ชอบจริงบอกว่าชอบทุก

พี่พี่ชอบคิตตี้มันบอกกูชอบ

นั่น

เออ

ไม่มาแล้วพี่
ก็ยังหวาน

ได้ใช้เวลาเพราะมันใช้น้ำวนสองวิเอง อ๋อเขาอะ ไงพี่ น่าจะเจอแล้วน่าจะเป็นประดาน้ำ มันเจอเร็วอะ มันเจอศพไปเร็วมันจะมันจะ โอเค อ่าฮะ กลับไปนี่นะ อ่า ลวดลาย

ประสบเหตุหรือผู้ป่วย หวาดกลัว
ในรถพยาบาลครับเขาจะ
กลัวครับเวลาที่เขาขึ้นรถมาอุ

น่ากลัว เราลดความน่ากลัวโดยเอาตุ๊กตา
มาใส่ในรถฮะและให้คนเขาแบบขึ้นมารู้สึก
ผ่อนคลายครับ หลังจากมีผู้ ป่วยผู้
จิบขึ้นมาแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึก
ดีมากครับ ถ้าเป็นเด็กผมก็จะให้ตุ๊ก
ตาตัวเล็กๆตัวหนึ่งอ่าเขาก็จะ
ยิ้มจะลืมจะลืมความเจ็บเจ็บป่วยไปเลย นี่ตก
แต่งนี้กี่ตัวนะ โอ้นับนับไม่ได้ครับ ก็
มีคนให้มั่ง อ่าแล้วส่วนตัว